ส่วนเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศไทยที่เพิ่มขึ้น
รวมถึงมาตรการต่างเอาในแต่ละวันแบบนี้ก่อนนะคะ
กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขจะมีการแถลงข่าว
ในช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาโดยประมาณของทุกวัน
ของกรมควบคุมโรค สิบเอ็ด นาฬิกามาเจอกัน

อีกหนึ่งหน่วยงานที่แถลงเกือบทุกวัน
ก็คือศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยรัฐบาลเนี่ยนะคะ
เวลานี้ก็แตกต่างกันไปแต่อย่างไรก็ตามเราในฐานะสื่อ
มีหน้าที่สรุปเนื้อหามาให้คุณผู้ชมฟัง

คือเมื่อวานนี้รองประหลัดกระทรวงสาธารณสุขแถลง

บอกว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงทางสองแพร่ง
และคนที่เลือกว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาคือประชาชน
ครับและการปฏิบัติการตามมาตรการต่างนะฮะ
ใช่ค่ะคือตอนนี้สถานการณ์โควิด

จากการแถลงเมื่อวานนี้คือเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ
เดี๋ยวนี้นะคะคือเมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบสองราย

เป็นกลุ่มที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยเดิม

รวมถึงมีผู้ป่วยรายใหม่ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ
ทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ
แต่เมื่อวานนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสองคนไม่พบผู้ป่วย
ในกลุ่มสถานบันเทิงนะคะที่พบไปก่อนหน้านี้
ไม่ว่าจะเป็นรามคำแหงสุขุมวิทย์ทองหล่อ
ตอนนี้ในประเทศไทยนะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ราย
รักษาหายแล้วกลับบ้านได้ ห้าสิบสอง ราย
ยังอยู่ในโรงพยาบาล หกร้อยหกสิบแปด ราย

ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาเลยเจ็ดราย
เสียชีวิตแล้วหนึ่งราย

ที่มีการแถลงของกรมควบคุมโรคในแต่ละวัน

จากช่วงของการแถลงข่าวที่น่าสนใจมากจริงนะคะ
นายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์
ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขระบุ
แล้วก็ให้ข้อมูลอธิบายช้าไปเลยแบบนี้นะคะ

ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนธันวาคม
ถ้าประเทศไหนมีจำนวนผู้ป่วยพอถึงหนึ่งร้อยปุ๊บ
กราฟเขาบอกว่าผู้ป่วยมันจะเพิ่มขึ้น
จากร้อยเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว

เช่นเดียวกับกลุ่มประเทศในยุโรป
จะทำให้ระบบสาธารณสุขไม่สามารถรองรับได้ทัน

จำนวนผู้เสียชีวิตจะตามมาจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
ทีนี้นะคะนายแพทย์สุภกิจให้ดูกราฟแล้ว

ซึ่งเป็นจุดแรกที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา
ไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น สิงคโปร์ ฮ่องกง ไต้หวัน
สามเส้นตรงข้างล่างนะฮ่องกงสีฟ้าสิงคโปร์สีเขียว
แล้วก็ฮ่องกงสีม่วงสิงคโปร์สีเขียว
แล้วก็ญี่ปุ่นสีฟ้าเขาจะเป็นแนวราบไงคุณ
ใช่ค่ะคือตอนแรกผู้ที่ติดเชื้อพอมาถึงร้อยปุ๊บ
มันไม่ได้พุ่งขึ้นมันไม่ได้พุ่งขึ้นสูง
เหมือนทางฝากฝั่งของยุโรป
แต่กลับเบนออกไปเป็นแนวราบ
เพราะอะไรเพราะอะไรเขาถึงเป็นแบบนี้
เพราะมาตรการการเก็บตัวของคนในประเทศ
และทุกคนนะคะเชื่อฟังมาตรการนี้

และอาจารย์หมอค่ะอาจารย์หมอสุภกิจบอกว่า
ช่วงนี้แหละช่วงที่ถึงหนึ่งร้อยคน
แล้วเราจะแยกไปพุ่งสูงเหมือนยุโรป
หรือจะเบนราบไปเรื่อยรักษากันไปเรื่อย

เรียกช่วงเวลานี้ว่าเวลาทอง

อธิบายเรื่องนี้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเวลาทองค่ะ

คือช่วยทุกช่องนะครับช่วยบอกเถอะครับนะครับ
ประชาชนตัดสินใจ คือบางประเทศเขาไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วฮะ
เพราะเขาไปแล้วฮะแต่เราเนี่ยอยู่ที่
เรายังอยู่ที่ทางสองแพร่งนะฮะจะไปซ้ายไปขวา
ขึ้นกับพี่น้องประชาชนล้วนๆเลยครับขอบคุณ
ส่วนมาตรการต่างในพื้นที่กรุงเทพมนครนะครับ
เมื่อวานนี้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมนคร
โดยขอความร่วมมือประชาชนไม่ให้เดินทางออกนอกพื้นที่กรุงเทพนคร
เพราะอาจได้รับเชื้อหรือว่าท่านอาจจะเป็นภาหะนำเชื้อไปให้ผู้อื่น
อันนี้เป็นการขอความร่วมมือ
ส่วนสถานที่ทำงานทั้งภาครัฐรัฐวิสาหกิจเอกชน
ขอให้จัดมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด
ดูแลสุขภาพของพนักงานเช่นให้พนักงานสวมใส่หน้ากากอนามัย
จัดจุดบริการเจลล้างมือแล้วก็เหลื่อมเวลาในการทำงาน
พร้อมทั้งเรื่องของการงดจัดกิจกรรมที่คนจะรวมกันจำนวนมาก
เมื่อวานนี้เท่าที่ดูก็ประกาศยาวเหมือนกันนะ
แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นการขอความร่วมมือนั่นแหละครับ
ในข้อหนึ่งนี่แหละก็คือประชาชนบางท่านถ้าออกต่างจังหวัด
ตอนนี้ท่านอาจจะยังไม่ติดเชื้อโควิด
แต่ถ้าท่านออกไปท่านอาจจะติดก็ได้
หรือในขณะนี้ท่านเป็นภาหะนำโรคโดยที่ท่านไม่รู้ตัว
ท่านอาจจะออกไปแล้วก็เอาไปติดคนอื่นก็ได้
ดังนั้นจึงขอความร่วมมือให้ท่านอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมนครนะครับ
ถึงแม้ว่าจะขอความร่วมมือแบบนี้แบบนี้แล้วนะคะ
แต่ว่าคือบรรยากาศก็หลายคนบอกว่า
ไม่มีงานทำแล้วไม่มีเงินแล้วก็อยู่ไม่ได้เนี่ยนะคะ

เมื่อวานนี้ค่ะตลอดทั้งวันประชาชนทยอยเดินทางกลับต่อเนื่อง
โดยเฉพาะช่วงเย็นแล้วก็ช่วงค่ำ
กรรมการผู้จัดการใหญ่บขสยืนยันถึงมาตรการของทางบขสเองนะคะ
ก็คือการจัดเจ้าหน้าที่เพิ่มจุดคัดกรองผู้โดยสาร
มีการวัดอุณหภูมิฉีดพ่นเจลหรือแอลกอฮอลล้างมือตลอดเวลา
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากผู้โดยสารที่เข้ามาใช้บริการเป็นอย่างดี
แต่ว่าตอนนี้ทยอยมีคลิปออกมาจากโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
เกี่ยวกับคนที่เดินทางออกจากกรุงเทพมหานครกลับบ้านไปคือเขาขอความร่วมมือ
ไม่ใช่การกักตัวเหมือนคนที่มีความเสี่ยงนะคะแต่ขอให้เว้นระยะจากคนที่อยู่ที่บ้าน
บางคนไม่ทำตามคุณ ใช่ค่ะ นะฮะเป็นโลกโซเชียลออกมาใช่ไหม
แต่บางคนเขาก็ปฏิบัติตามนะครับเขาก็ทั้งใช้มาตรการในการเว้นระยะ
ใช้มาตรการในการให้ตัวเองอยู่แต่กับบ้านนะครับ